อีกสักเหตุการณ์นะครับบนท้องถนนที่สมุทรปราการครับ
มีรถกระบะเนี่ยถูกเพลิงลุกไหม้อยู่ที่ริมถนน

คนที่เป็นเจ้าของรถเป็นคนขับรถเนี่ยเขาเป็นคนจุดไฟเผาเอง
เขาบอกเขาโมโหอดีตเมียของเขา
เลิกกันไปไปแต่งงานใหม่แล้วมาทวงรถกระบะ
เขาเนี่ยเป็นคนผ่อนแต่ชื่อเป็นชื่อเมีย
เพราะฉะนั้นเมื่อทวงเขาก็เลยเผาเลยฮะ
นี่ฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนทางขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ

ในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ใช้เวลาดับเพลิงอยู่สักครึ่งชั่วโมงครับทุกผู้ชมครับ
คนขับรถกระบะคันนี้ชื่ออดุลศักดิ์อายุสามสิบห้าปี

นี่เขาก็บอกกับตำรวจว่าผมนี่แหละ

นี่ตำรวจคุมมาที่สพพระประแดงนะฮะ
คุณอดุลศักดิ์บอกว่ารถกระบะคันนี้เป็นชื่อของอดีตเมียของเขา

เขาเคยเลิกกับเมียคนนี้ไปรอบนึง
แล้วกลับมาคืนดีกันอยู่กันได้ปีกว่านะ
ทำงานอยู่ด้วยกันที่จังหวัดยะโสธร

เมียเขาบอกว่าเออลองไปทำงานที่กรุงเทพสิ
เขาก็ไปทำงานที่กรุงเทพหางานทำที่กรุงเทพ
ส่วนเมียก็อยู่ยะโสธรส่งเงินมาให้ใช้ทุกอย่างนะ
กู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถต่างนานา
เขาเป็นคนผ่อนชื่อเป็นชื่อเมีย
ทรัพย์สินทุกอย่างจึงเป็นของเมียหมด
อยู่มาไม่นานเมียโทรมาบอกบอก
จากนี้ไปไม่ต้องส่งเงินอะไรมาให้แล้วนะ
แล้วก็ไปแต่งงานใหม่กับผู้ชายคนอื่น
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตัวเขาเนี่ยวันนั้นวันงานแต่งเนี่ย

เขาไปอารวาสกลางงานแต่งมาด้วยนะ
จนตำรวจเนี่ยต้องคุมตัวออกมา
จากนั้นเขาก็ทำใจมาอยู่กรุงเทพก็ได้
แต่อดีตภรรยาเนี่ยโทรมาทวงรถกระบะคันนี้

ถ้าไม่คืนภายในสามวันจะแจ้งความ

ตัดสินใจซื้อน้ำมันเบนซินมาร้อยบาท
จอดรถข้างทางแล้วก็ราดจุดไฟเผาเลยฮะ
เขาบอกเขายอมเข้าคุกดีกว่าให้รถ
ที่ผ่อนมาเนี่ยถูกเอาไปปู้ยี่ปู้หย่ำ
ผมยอมเข้าคุกดีกว่าให้มึงไปปี้ผู้

มันก็ชื่อของกูไอ้โง่มันพูดอย่างเงี้ย

เอาเป็นว่าตำรวจเนี่ยก็แจ้งข้อหาไว้นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการ วางเพลิงเผาทรัพย์อะไรพวกนี้นะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานอีกครั้งหนึ่งก่อน

เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นชื่อของเมียของเขา
พี่อุ๋ยแล้วถ้าโดนข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์โทษหนักมาก
เราเตือนกันทุกครั้งข่าวของเรื่องของการจุดไฟเผาอะไรเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าเจ้าของรถเขาจะให้ชดใช้ก็ตามกฎหมายก็ต้องชดใช้เขานะ
แล้วโทษทางแบบการจำคุกเนี่ยค่ะโทษหนักเลยอะ